คุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถไปเที่ยวแถวอายุทยา
ขับผ่านสายตาเขาเห็นเอ๊ะทำไมเหมือนมีแบบแม่นาคยืนอุ้มลูกอยู่

ไปเจอแม่นาคอุ้มลูกอยู่ไปดูภาพหน่อยครับ

คือเอาว่าทักผิดทักถูกทำยังไง
อะไรอย่างนี้นะแล้วมันเป็นสี่แยกพอดี
เขาก็บอกว่าเนี่ยใครจะซื้อแล้วเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้
มือซ้ายอุ้มลูกมือขวาหิ้วถุงลูกชิ้นแต่งชุดไทยสบายเฉียงหน้าขาวซีดอย่างเงี้ย

เขาถามว่าถ้าเป็นคุณเจอแบบนี้ดึกคุณจะหนีหรือคุณจะจอดซื้อ

เอาเข้าจริงคุณก็ต้องขับเหยียบเลยเหยียบเลย
ชนเลยเหรอไม่ได้ เหยียบหนี ไม่ใช่เหยียบหนีสิ
คลิปนี้คุณหมูธีรพันธ์เขานำไปโพสต์
เขาบอกว่าต้องการจะเรียกเสียงฮาในเฟซบุ๊คเขา

ขับรถผ่านสี่แยกชื่อว่าแยกวัดพระญาติ

ขอวนกลับอีกรอบหนึ่งไปดูซิว่าคนหรือผี

สรุปว่าเป็นคนจริงเขาบอกว่าจริงแล้วน้องคนนี้หน้าตาน่ารักด้วย
น้องเขาแต่งตัวเป็นผีเป็นแม่หน้าเป็นอุ้มลูกขายลูกชิ้นทอด
เป็นไอเดียแปลกใหม่เรียกความสนใจจากลูกค้า
แล้วก็ทำให้เขาสนใจวนกลับไป

ทีนี้พอคลิปนี้โด่งดังขึ้นมาแน่นอนนักข่าว
เราต้องลงพื้นที่ไปพิสูจน์หน่อยนะไปที่สี่แยก

ไปพบแม่ค้าคนนี้เขาชื่อน้องโบ
น้องโบหรือว่านางสาวนันทพัฒน์ชาลาชัยนันพาอายุยี่สิบสามปี
แต่งชุดเป็นแม่นาคเดินอุ้มลูกร้อง
ขายหมูปิ้งไส้กรอกที่สี่แยกกลางวันมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกคุณผู้ชม นะฮะนี่แหละฮะคือคนที่เขาจอดติดไฟแดงก็มีทั้งคนในพื้นที่นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยววัดไปเที่ยวตลาดน้ำที่อยุธยาเขาก็เห็นเขาก็เออ
ถุงสองถุงแล้วกัน แล้วก็ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บก็อุดหนุนกันจำนวนมากทีเดียวนะครับ
ถามน้องโบว่าทำไมแต่งตัวผีแบบนี้มาขายของตรงนี้ยังไงน้องโบก็บอกว่าเนี่ย
เขาเคยเป็นนักแสดงอยู่ที่สำนักดาบสอพุทธโธสวรรค์
สพุทธไทยสวรรค์ฮะเป็นนักแสดงอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยาอยู่แล้ว ค่ะ
แล้วก็พอมีเวลาว่างช่วงเย็นหลังจากเลิกงานก็จะมาเดินขายของที่สี่แยกใกล้บ้าน
แล้วคิดว่าถ้ามันธรรมดามันก็จะขายไม่ได้
ก็เลยเอาอย่างนี้ละกันแต่งหน้าแต่งตัวเป็นแม่นาคพระขนงละกัน
ยืนอุ้มลูก ขายของก็เป็นการสร้างสีสันนะแล้วก็จุดเด่นในการขายของ
ก็ไม่นึกว่าโอ้โหผลตอบรับจะดีขนาดนี้นะฮะมีคนถ่ายรูปแล้วก็ดังในโซเชียล
แล้วก็พอคนผ่านไปผ่านมาก็ถ่ายรูปแล้วก็ช่วยอุดหนุนซื้อมากมายเกินคาด
เชื่อไหมมาเดินอยู่สองชั่วโมงหมดเกลี้ยงครับ หมดเลยครับ โอ้โ ห
แล้วหลายคนเปิดวาร์ฟไหนขอดูตอนหน้าไม่แต่งผี
ขอดูหน้าจริงหน่อย เปิดวาร์ปให้นี่ฮะ
ตอนไม่แต่งผีหน้าตาเขาเป็นแบบนี้น่ารักสวยไม่เบาเลย
แถมน้องโบก็ยังมีดีกรีเป็นบัณฑิตป้ายแดงเพิ่งจะเรียนจบนิเทศศาสตร์มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาด้วย
แล้วก็มีกำหนดจะรับปริญญาในวันที่เก้าคือพรุ่งนี้ นะครับอืม
คนทำมาหากินไม่ต้องอายครับเรามีอาชีพบริสุทธิ์มันเป็นไอเดียเนอะ
การทำมาหากินก็ชื่นชมกันไปนะครับ
แต่อยากให้ระมัดระวังด้วยเนาะเพราะมันตรงสี่แยกดูไฟแดงกันดีนะคะ
บางคนตกใจแล้วจะฉลับไปชน